ตรงนี้เราสองคนก็มารายงานตัวเหมือนเดิม

เอ้าคู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับ
มุมแดงนี่แม้ว่าก่อนนี้ที่หายไปนานปีกว่า
แต่กลับมาภาคนี้แหม่สดเหลือเกินนะครับ

น้ำเลี้ยง หน้าเสือดีเหลือเกินเขาบอกว่าเป็นมวยของพี่หมานะอุดรนะ
ครับ อะมุมแดงได้เก๋านะครับน้ำเงินได้สดสุดท้าย

ก่อนอื่นไปชมวิทยา ฝ่ายแดงหมัดค้อนอันตราย โป้งดับปิดบัญชี เขาคือต้นเพชรปอประมุข อัดกับฝ่ายน้ำเงิน
ตรมวยสมองเปลือด ตั้งเชิงรับ พลิกเกมสู้ เขาคือยอดวิทยาสอสิริลักษณ์ มวยคู่แรกเปิดหัวของเราวันนี้ครับฝ่ายแดงต้นเพชร
ชื่อเพิ่มพลนีละวัน อายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดระยอง ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน เก้าเด้ง ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยไทยรัฐครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ยอดวิทยาสอศิริลักษณ์ชื่อวิทยาคำลาอายุ สิบเจ็ด ปี

เกียรติกำธรที่เวทีมวยลุมพินีครับ
อะก็น้ำเงินนี่เป็นมวยของหมาน้อยอุดรเลยครับ

ข้ามศึกข้ามสายมาครั้งแรกนะครับ
กับศึกยอดมวยไทยรัฐครับทางด้านของมุมน้ำเงิน
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ

ไม่เคยต่อยที่ไหนมาก่อนนะครับมวยคู่นี้ครับ
ฝ่ายแดงนี่ครับต้นเพชรเป็นมวยที่จังหวะเตะต่อยเข่ารุนแรงครับ
ส่วนน้ำเงินเป็นมวยจังหวะเตะเข่าปั้มตีครับ
อ่ามวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ
รูปร่างช่วงชกนี่ฝ่ายแดงสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรครับ
อ่า มุมแดงนี่ดูกระดูกการผ่านมวยชื่อเสียงนี่
มาก่อนนะเก๋ากว่า อ่า ใช่ครับ
แต่ก็หยุดไปช่วงหนึ่งครับหยุดไปช่วงหนึ่ง หายไปปีกว่าเลยครับ
แล้วกลับมาภาคสองนี่แหมต้องบอกว่า ห้าหก ไฟยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่รำไล่ไหว้ครูเสร็จแล้วอะรอแล้วนะครับวันนี้ดูรูปร่างชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวดูครับแม่มวยไทยนี่ชกกันที่พิกัดน้ำหนักนะครับ
เรื่องของส่วนสูงนี่โดนมากๆนี่ก็ย่อหน้าได้เหมือนกันนะพี่ชัยนะครับ
ส่วนสูงไม่เป็นอุปสรรคมันอยู่ที่น้ำหนักเวทครับ มวยไทยชั่งน้ำหนัก อ่า
เปิดหัวคู่แรกก็ซีซาร์ดแล้วนะครับสำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเนี่ยเทียบมุมนี้เห็นชัดเจนนะครับ
น้ำเงินลอยกว่า ต่างศึกต่างสายนะครับ
มุมแดงก็มีตัวแทนของกำนันแก้เลยครับ
ทางด้านของคุณเจี๊ยบสาวชะโง่ครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขณะที่น้ำเงินนี่แหมไม่มีใครไม่รู้จักนะรายนี้นะ ครับ

มาชกในศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

แล้วก็ช่วงโค้งสุดท้ายนี่ขึ้นมาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชานนท์เลยครับ
ทางด้านของยอดวิทยาครับ
ลุ้นจอนยาวๆนะครับคู่แรก

เดี๋ยวดูครับคู่แรกจะซีไซด์ขนาดไหนครับติดตามกับพี่บุ๋มและพี่ป่าครับ
ไปบนเวทีนะครับผู้ชี้ขาดก่อนนะครับ
ชุมพลอินทยศให้คะแนนสามคน
สุวิทย์กาลีชิตนรงรวมจิตแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศนะครับ
กางเกงสีแดงนี่เคยมาโชว์ศึกยอดมวยไทยรัฐไว้แล้วนะครับ
วันนั้นโชว์ไว้สวยเลยเป็นคนรุ่นใหม่
เป็นสิทธิ์รุ่นใหม่ของกำนันแก๊ประมุกโรจนตันนะครับ
ต้นเพชรปประมุกหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ยอดวิทยาสศิริลักษณ์
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเยือนศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ยอดวิทยาสสิริรักษ์น้ำเงินสูงกว่านิดหนึ่งครับพี่ป่า

ประจำทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงแล้วครับ
ฝ่ายแดงนี่จังหวะฝีมือลีลาจัดจ้านครับ

มารูปร่างโครงสร้างน่ารักเหลือเกิน
ในทีมของหมาน้อยอุดรหรือวิชัยราชานนท์นะครับ
ลุยกันไปครับขวาเจอขวา

จังหวะลีลาสายตาในฝ่ายแดงเฉียบขาดนะครับ

ต้องจับจังหวะดีๆแม่จิ้มลำตัว
เรียนท่านผู้ชมตั้งแต่คู่แรกยกแรกไปเลย
ว่าถ้ามวยเฮียนเนี่ยเดี๋ยวน็อกกันกะเลวราชเลยนะครับ

วยไทยรัฐการันตีมาหลายนัด ใหม่ครับที่
น้องแฟนมวยน่าจับตาติดตามในสายงานวันทรงชัยนะครับ
ดูจากรูปร่างโครงสร้างมันน่ารักเหลือเกิน
ฝ่ายน้ำเงินการพิซ้อมคณะมวยของทั้งคู่นี่ต้องยอมรับว่าอยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยนะครับ

วันนี้ร้อยเจ็ดปลายปีร้อยเจ็ดทำไม่ได้แล้วแบบนี้
แล้วก็ยอดมวยไทยรัฐก็ขอบคุณไปถึงบรรดาพี่น้องแฟนมวยครับ
โดยเฉพาะโกน้อยปืนรัตนาพี่ใหญ่ของเราที่ปรึกษายอดมวยไทยรัฐ
นี่ทีมใหญ่ที่มาต่อสู้กันที่เวทีมวยไทยรัฐนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทีมของโต๊ะเรโตบังบอล

นี่ยุทธศักดิ์ล็อกสามโอ้โหแต่ละคนแต่ละท่านนี่ขาใหญ่ทั้งสิ้นครับ
มากันรวมตัวกันอยู่ที่สตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ทำให้ศึกยอดมวยไทยรัฐนั้นคึกคักขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ
แป๊บเดียวครับแฟนมวยนี่จะเต็มสนามแล้ว
ต้องเตะต้องต่อยครับขึ้นไปในอาวุธต้องออก
เตือนครั้งที่หนึ่งนี่นะ ไม่เป็นไรเตือนครั้งที่สองแล้วมีครั้งที่สามต้องไล่ลงเลย
ครั้งที่สองนี่เดี๋ยวใบเหลืองก่อนเดี๋ยวใบเหลืองมาก่อน เป็นนโยบายของทางด้านทีมงานวันทรงชัยนะครับ มาแต่ว่ามวยคู่นี้ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชม ดูแล้วนี่แพ้ชนะต้องไม่ว่ากันที่ยกไปปลายครับ สนุกแน่นอนครับ
ถ้ายืนใกล้ๆไปนะมวยไทยสมัยใหม่ท่านผู้ชมต้องยืนใกล้ๆแบบเนี้ยอาวุธมันถึงจะถึงตัวได้ ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับจิ้มหันล่าง อ่านใจกันนิดนึงดูเชิงกันหน่อยนึง นี่ครับนี่คือยี่ห้อของ
ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

เดี๋ยวยกต่อไปเดี๋ยวมาว่ากัน ว่าครับ
โยกกันไปขยับกันมาในช่วงปลายยกแรก

แดงนี่เตะสูงไม่ไหวนะครับช่วงสั้นกว่า
เจาะยางนี่กำลังดีเลยหมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วยกแรกนะครับ

ต่อยหมัดเต็มหน้าเหมือนกัน
แต่ยังออกอาวุธไม่แรงเท่าที่ควรครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ตามต่อยกที่สองครับ

น่าจะเริ่มเข้มข้นขึ้นตามจำนวนยกแล้วนะครับ
เกงสีน้ำเงินตัวใหญ่กว่าน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกม

แต่เตะหนักต่อยหนักนี่หนักทั้งแผ่นเลยนะครับ

โดยเฉพาะฝ่ายน้ำเงินนี่ต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับ
มาเต้นมารอมาแซ่จ้องนี่สิทธิ์เจ๊งชัยนะครับ
จังหวะมาแข้งขวาแข้งนี้สวยงามเหลือเกินนะหลุดนะ

รูปร่างหน้าตาในคู่พระเอกนะฝ่ายแดง

จากแปดริ้วนะบ้านเดียวกับโปรโมเตอร์ทรงชัย
เมืองหลวงพ่อโสธรเมืองธรรมะพระศักดิ์สิทธิ์
มีโชคดีปอประมุกเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยนะมุมแดง
ดูครับ ลีลาขยับ

ขยับคอยรอคอยดูครับสายตา
ตัวเล็กนิดนึงมาแต่ว่าจังหวะฝีมือแล้วลายนี้เฉียบขาดครับ
เชิงน่ารักรูปร่างก็น่ารักหน้าตาก็ดีด้วย

ปะทะตรงๆจะลำบากนิดนึงครับต้นเพชร

ช่วงสั้นกว่าเตะหลุดไม่ได้แล้วครับ
ถ้าเตะหลุดน้ำเงินสวนมานี่เหนื่อยเลยครับ

ได้เสียสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

ยอดมวยไทยรัฐขยับโดนแข้งซ้าย

ใช้จังหวะใช้ลีลาถีบทำไมจังหวะ

นี่ครับคือยอดวิทยาสศิริลักษณ์

ต้องกรรมการหยุดแยกว่าต่อ
คอยังแข็งแรงยังดีครับประกบใน

ไม่ได้พอตีไม่ได้นี่ชุมพล

แม่บาน้อยอุดรบอกให้มีฮุกด้วยนี่

แบบนี้แหละครับออกแล้วได้เปรียบเห็นเลย

ครับทุกวันเสาร์แข้งซ้ายหน้า
น่ารักเหลือเกินสายตาคอยดู
ไม่แลก นี่ครับ
แข้งซ้ายเจอเข้าไปยังยังคืนไม่ได้

ตีนหน้าด้วยถ้ามีตีนหน้านี่สร้างความลำบากใจให้กับทางต้นเพชรแน่นอน
โต้เล็กโต้เล็กจับโอ้โหเจอหมัดเจอหมัดขวานี่ถึงกับภาวะเอียงเลยนะ
อันตรายเลยแบบนี้เฮียนหรือเปล่า
ถ้าคู่แรกมีน็อกเนี่ยเดี๋ยวคู่ต่อไปน็อกตามมาเลย
เอาละครับ เกม มันติดเชื้อกันมา
เริ่มค่อยๆสนุกขึ้นครับกับยอดมวยไทยรัฐแข้งซ้ายเตะ
ต้องเดินให้จริงนะครับต้องเข้าให้ถึงตัวด้วย
ถ้าขยับแบบนี้ต้นเพชรไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ต้นเพชรถ้ามีตีนซ้ายมาก็มันกว่านี้แหละครับหมดยกที่สอง
ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาครับยกที่สองนี่ภาพช้ายกที่สอง
ต้นเพชรเนี่ยก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับโดเกี่ยวขาได้
โดนยอดวิทยาต่อยหมัดถึงกับเกือบสุดนะครับนี่จับขาได้นะไม่
จับขาก็ล่วงลงไปแล้ว ครับโอ้นี่ครับ สารวันเตี้ยลงเลยครับ

มีทางด้านคุณสมชายมิตซูมีอาจารย์องค์อาจไทยทัศกุล
มวยในศึกยอดมวยไทยรัฐกัน

แต่เดินเข้าไปนี่แม่ลงทุนโฉงฉางไม่ได้นะครับ
เอาตามต่อยกต่อไปยกที่สามครับ

สูงไม่ได้ถ้าเตะสูงหลุดขึ้นมานี่โดนยอดมงคลโต้เลย

โดนขวาตรงเข้าไปถึงกับซุดเลย

ความพิวอาวุธมวยนี่ฝ่ายแดงนี่ดูจะได้เปรียบนะ
แต่ว่าความใหญ่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า

ขยับเดินครับยอดวิทยา
ดูครับซ้ายขวายับเจอแข้งซ้ายมาจับเลย

ความใหญ่ ดู

เตะขวาลูกนี้สวยงาม
เกี่ยวแล้วคืนทำได้สวยเลยนะครับต้นเพชร
เกี่ยวเข้าชายเข้าพาดหน้าอกเลย

จังหวะไล่แขนอยู่ตียากครับแบบนี้
ยังงัดกันไม่เข้าต้องสอดในสอดไม่ได้
ลูกหนักนี่ได้เลยนะครับต้นเพชร น้ำเงินนี่ได้ใหญ่ มาเป็นมวย เป็นมวยที่ออกจังหวะแข้งนี่
ได้คล่องตัวนะครับแข้งซ้ายแข้งขวาของทางด้านต้นเพชร
ทำไมจังหวะเกี่ยวล่างเสียหายไหม มา ก้นจำเบ้าขยับเดินแข้งขวาติด ยังยึกยังโยกอยู่ลีลา
ดูสายตาดูแข้งขวาสาดมัดขวาต่อยวงในไม่ได้ตัวเล็กตัวเล็กตีตัวใหญ่ตีเอาลงเอวลงเลยพลิกเหลี่ยมหักลงไม่ลงกรรมการในชุม
พลอินตยศ มวยหลังยาวมันต้องโดนจับล่างแบบนี้แหละครับต้นเพชรทำได้ดี
ตัวเล็กจะไปคล้องบนนี่มันคล้องยาก
พอของยากต้องจับล่างต้อง จับใต้ปีกตีให้ ได้เกี่ยวแล้ว มา โอ้ย มา
ต้นเพชรจับจับแล้วคืนด้วยแข้งจับแล้วไม่จับเปล่านะครับ
แข้งขวาเตะเริ่มเข้าว่ายังไงยอดวิทยานิ่งนิ่งเฉยอยู่นิ่ง
โดนแล้วแข้งขวาเตะบังเข้มข้นสนุกสนานขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม
ตัวเล็กตอนนี้ล่อหลอกออกออกโอ้เจอฮุกขวาเจอฮุกซ้ายเต็มเต็มเหมือนกัน
ยังโยกยังขยับครับตาดูสายตาดู ดูครับแข้งขวาสาด
เริ่มจะคุมจังหวะได้เหมือนกันครับต้นเพชร
ยกสามออกมานี่เริ่มจะคุมจังหวะไม่ปะทะตรงๆแล้ว
เตะหลุดไม่ได้นะครับยอดมงคลถ้าเตะหลุดนี่โดนฟรีคิกกลับคืน มา ทันทีมา เป็น
โดนเข้าไปสองแข้งแล้ว คืนมาสวยเลย ขวา
ลำตัวเสียงดังฟังชัด มีหลุดมีเข้าโต้ด้วยขวาคืน
เสียงเฮเริ่มแรงเสียงเชียร์เริ่มมาครับต้นเพชรปอประมุขฝ่ายแดง
มาเข้มข้นครับโต้กันไปเตะกันมาชิงจังหวะเกี่ยวล่างลงไม่ลง
ฟื้นขึ้นมาแล้วต้องระวังด้วยเกี่ยวแล้วคืนอีกไหม

เอาแล้วได้เสียแน่นอนแบบนี้ ยอดครับลูกจับแล้วคืนด้วยแข้งขวาสวยงามครับต้นเพชรนี่คือ
อดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน สถานการณ์นี่พลิกไปพลิกมาด้วยนะครับ
จะดูแบบแม่เชียร์ฝ่ายเดียวนี่เหนื่อยแน่ มวยคู่แรก
ครับทางญาติยอดวิทยาก็เล่นจังหวะนะครับ
เตะซ้ายวืดไปหลายที โดนลูกโทษไป ครับ

ช่วงหลังฟอร์มสดนะครับชนะมาห้าหกไฟติดก็จริงนะครับ

เออ สร้างความอึดอัดใจให้ไม่น้อยเลยครับ
เดี๋ยวดูครับ ต้องอาศัยลูกขยันนะครับ
เร่งผ่านไม่ผ่านติดตามยกที่สี่ครับ
ชุมพลอินทยศเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นักมวยทั้งคู่ก่อนนะครับ

น้ำเงินนี่ต้องใช้ความใหญ่ความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับ

โดนแดงฟรีคลิกกลับคืนนะครับเนี่ย
หลุดแบบนี้โดนสำเร็จโทษทุกที
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สู้ได้ดีครับ

ของมวยคู่นี้ฝ่ายแดงนะถึงแม้จะตัวเล็กนะ
ไอ้เจ้าต้อมหลุดครับหลุดเจอหมัดขวาเจอแข้งขวา
มาได้ตามใจตามคิดเลยนะ

ชกตามใบสั่งเทพธรรมะเปี๊ยบเลย

ยอดยอดมงคลแทงไหมโก่งแล้วแทงไหม

ยอดพิทยาไม่นิ่งไม่รอไม่เฉยครับ
นอกไม่ดีแล้วพี่ป่า น้ำเงิน ยอดมงคลหมา น้อย อุดร

ขยับแข้งขวาตัดล่าง
ยังรอออกนี้ละแข้งขวาโต้คืนติดบัง

อย่าไปเตะหลุดครับถ้าเตะหลุดนี่กางเกงสีแดง
ต้นเพชรนี่รอเก็บเกี่ยวจังหวะสองหมดเลย
แม่ตัวเล็กนี่วงนอกนี่โต้จังหวะทำได้สวย
ตอนต้องต้องเบียดในอย่างเดียวแล้วก็นอกกันในนะ
เจอกันใช้ความใหญ่เป็นประโยชน์ครับเบียดปั้มติดในอย่างเดียวครับ

เอาละครับเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินต่างฝ่ายต่างชี้แล้วมาถึงตรงนี้
มาใช้ความใหญ่เป็นใหญ่มันจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า
ลงล็อก ล็อกลัดตีล็อก
มาหลุดมาตีด้วยเข่าซ้ายเอายอดวิทยาพยายามดิ้น
ลงเอวมาเข้มข้นครับเป็นช่วงของวินาทีสำคัญ
ยอดมงคลน้ำเงินนี่พยายามจับบนนะครับ
ต้นเพชรนี่จับล่างดีกันคนละแบบ
สุดท้ายแล้วน้ำเงินต้องเสี่ยงเข้าในแล้วครับ

เกงสีแดงนี่พยายามจะเลื้อยลงล่าง
เอาแล้วสถานการณ์นี้เข้มข้นแล้วตอนนี้

เป็นลูกทีเด็ดทีขายของต้นเพชรเลย
ที่แล้วมาโชว์ในศึกยอดมวยไทยรัฐก็ทำไว้สวย

เกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะครับคุณผู้ชม
เกมเข้มข้นมันมันยังดื้อต่อนะครับยอดวิทยา
โอ้นี่คือความเร้าใจของยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม
ยังตีไปเรื่อยนี่การที่ซ้อมมาตรฐานทั้งคู่
เป็นเกมที่โอ้โหบอกได้คำเดียวทำให้กรรมการนี่ประสาทเสียเหมือนกันนะครับ

โอ้โห โดนลูกนี้เข้าไปสองทีเลยครับยกนี้สถานการณ์
ต้องไปชิงกันยกสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม
ในช่วงปลายยกนี่สำคัญมากครับใครได้
หลุดครับตรงนี้เอาไว้ยังไงต้นเพชรออกลีลาออกลีลาขยับ

ยกไม้ยกมือขยับเดินทีมงานสั่งเดินต่อครับ
เจอแข้งเจอแข้งซ้ายหมัดขวาวงใน
ตีไม่ได้ไม่ได้ แม่ดูหมดยกครับหมดยก

ต้นเพชรนี่เตะขวาต่อยขวาทำได้ดีเลย
ลูกนี้เตะซ้ายเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวขาของยอดวิทยาได้
โดนหมัดครับจะเสียหลักล้มก็มารัดเอวตีเข่า
โอ้โหนี่เกี่ยวขาแล้วต่อยหมัดยอดวิทยา
เกี่ยวสิจ้าไม่เกี่ยวแล้วก็ต่อยหมัดครับ ใช่ครับ
ยกนี้เป็นยกฉายของมุมแดงนะพี่ชัย นะ ครับ
ยกสุดท้ายนั้นเป็นสนุกเกอร์นะครับตอนนี้เหลือดำอยู่บนโต๊ะลูกเดียวแล้วใครจะตบลงลูกนี้ แดงหันมา

เป็นสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะครับคุณผู้ชม
ลุ้นกันดีๆแล้วให้คะแนนไปด้วยครับทางบ้าน

ใครทำได้ดีใครทำได้สวยเอาไปครับชัยชนะ
มาตัวเล็กครับปั้มไปปั้มมาเบียดไปเบียดมาลงไปอยู่ล่าง
เดินเปิดเกมต่อครับยอดวิทยา

เสียจังหวะครับยังตั้งหลักตั้งลำไม่ได้ครับ

ชิงเหลี่ยม ขยับเจอหมัด
ว่ายังไงยอดวิทยาเจอแข้ง

คุณผู้ชมเข้มข้นสนุกมาก

ยอดมงคลหันมารอแล้วหันมารอจังหวะสองบ้าง
ยังเลื้อยลงล่างไม่ได้นะครับต้นเพชร

เอาไปครับชัยชนะของเกมมวยคู่นี้
สวนหมัดเจอแข้งขวาเอา

มาเร่งจังหวะสองเลยนะครับยอดวิทยา
ปล่อยให้ต้นเพชรนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมบ้างแล้ว

จากนี้ไปนี่เข้มข้นเลยนะท่านผู้ชม

ไปเตะกันมาแล้วนี่ไอ้ฝ่ายตัวใหญ่
มันไม่ยุบตัวเล็กมันโดนแล้วมีอาการ

มาว่ายังไงไล่ไปที่มุมต้องขยันนิดนึงโอ้โหเจอขวาเต็มๆพยายามแทงขวาวงในไม่ได้กรรมการชุมพลแยกแยกกันต่อมา
กลางเวที ยังมีเวลาอีกหนึ่งนาทีขยับเข้าหาครับ
ชายโครงซ้ายนี่แดงเถือกเลยครับต้นเพชร
แม่ยกสามยกสี่

ในช่วงสุดท้าย ในปลายยกสุดท้ายยังมีหมัดขวามาช่วย

ติดเชือกว่ากันต่ออีกสี่สิบวินาที
ถ้าไม่มีเชือกก็หงายหลังพอดีครับนี่ไปติดเชือก

นี่คือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
นะครับ ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงครับสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ
ความมันที่ตรงนี้มีให้ดูกันตลอดนะครับ

เสียหลักเหมือนกันนะลูกนี้

ปีเร่งกองรัวครับเป็นถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายครับ
ไม่ละเตะต่อยไม่สะเทือนตาดูมองเห็นหมดแล้วตอนนี้
ไอ้เจ้ายอดวิทยา

กรรมการชุมพลอินทยศรับคะแนนทั้งสามด้านแล้ว
ผู้ชนะครับ ยอดวิทยาสศิริลักษณ์ครับ

เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนต้นเพชรปอประมุกไป
คู่เปิดหัวในวันนี้พลิกไปพลิกมาสนุกนะครับหลายตลบเลย

โปรดติดตามตอนต่อไป